จากเรื่องสุราปลอมนะคะคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
คือใกล้วันแม่แต่แม่เนี่ยสอนลูกให้เป็นโจรไปขโมยของ
แล้วลูกยังเล็กอยู่เลยสี่ห้าขวบเองค่ะ
พาไปดูหน่อยที่ชนบุรีนี่เจ้าของร้านขายเครื่องสำอางเขาโอดเลยนะ
พิษเศรษฐกิจซบเซาแบบนี้ยังจะมาขโมยกันอีก
แล้วคนร้ายเนี่ยคือตาเขาถึงเหลือเกินไปเลือกแต่เครื่องสำอางราคาแพงอะค่ะ

อยู่ในงานเครือสหพัฒน์ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เล่าให้ฟังบอกว่าคนร้ายเข้ามาที่ร้านขวัญเครื่องสำอางนี่แหละ
เป็นผู้หญิงอายุประมาณไม่เกินสามสิบอะค่ะ
แล้วก็สะพายกระเป๋ามาเข้ามาในร้าน
มีลูกชายมาด้วยสองคนสักสี่ห้าขวบ
ก็ทำทีเหมือนกับเลือกซื้อสินค้าในร้านนี่แหละ
แต่พอมีจังหวะมีโอกาสฉวยไปเลย
ใส่กระเป๋าสะพายเอาไปหลายชิ้น

ขโมยของเหรอปรับสิบเท่าของสินค้านั้น
ความเสียหายรวมมูลค่า สองพันถึงสามพัน บาท

เจ้าของร้านเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าคนมันเยอะไง
พอลูกค้าเข้ามาเยอะก็ไม่ได้ระวังหรอก
พอมาถึงเวลาปิดร้านก็เพิ่งมาสังเกตดูว่าอุ๊ย
เครื่องสำอางราคาแพงมันหายไป

แต่ว่ามันชะล่าใจอยู่ตรงที่ว่า

มีลูกชายเขาก็มาสองคน
ก็เล่นกันเราก็มองแต่เด็กกลัวเด็กทำของหล่น

ค่ะนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ผิดสังเกต

ก็เลยคิดว่าแฟนขายออกไป
แล้วมาเอกใจอีกทีนึงวันที่เจ็ด
ก็เลยเป็นครีมกล่องเดิมอะค่ะ

เผื่อแม่ลูกเนี่ยสามแม่ลูกจะดูอยู่บอกเฮ้ยอย่าทำแบบนี้เลย
ตอนนี้การขายมันก็ไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อน
แล้วเวลาที่มาทำแบบนี้มันเหมือนกับซ้ำเติม

เอาเด็กมาบังหน้าคือจริงเด็กไม่รู้หรอก
อะไรคือโจรอะไรคือขโมยก็หยิบไปตามแม่สั่ง
แต่ทีนี้ถ้าทำมาบ่อยก็กลายเป็นว่าเราฝึกให้ลูกเป็นโจร